เป็นศิลปะที่เรียกว่าน่าสนใจ

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ไปที่แห่งนี้ใครที่ชื่นชอบเทวรูปพระพุทธรูป

เพราะเขาว่ากันว่าที่แห่งนี้เป็นที่ชุมนุมพระพุทธรูป

ไปกันที่เนี่ยที่วัดแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรปักหมุดกันเลย

ไปที่เชียงใหม่คุณผู้ชมไปวัดดอนจันทร์
ที่นี่ค่ะมีเทวรูปมีพระพุทธรูป
หลากหลายรูปแบบนะคะรวมตัวกันอยู่ที่นี่

คเนธอนุมานเมื่อสักครู่นี้

ก็เป็นพระพุทธรูปและเทวรูปปางต่างของจีนอินเดียและไทย
ประดิษฐานเอาไว้ภายในวัดดอนจันทร์แห่งนี้ล่ะค่ะ
พระประชานาศมุณีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์
เล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของพระพุทธรูปและเทวรูปนะ
บอกว่าเชื่อว่าเป็นเพราะแรงอธิษฐาน
ที่เคยตั้งจิตตั้งสัจจะวาจาเอาไว้
ก็เลยทำให้ได้วัตถุโบราณอันล้ำค่านี้มาประดิษฐานภายในวัดค่ะ มายังไงครับหลวงพ่อ เมื่อเมื่อยี่สิบห้าปีเคยอธิษฐาน พระพุทธรูปตลอดถึงพระธาตุอยู่ในหินอยู่ในดินอยู่ในทรายอยู่ในบ้านอยู่ในหออยู่ในเรือนอยู่แม่น้ำป่าไม้ภูเขาคนไม่กราบไม่ไหว้
นาอัญเชิญมาณวัดดอนจันทร์นี่คือสัจจะบารมีเมื่อ ยี่สิบห้า ปีมาวันนี้ก็เลยเป็นที่ปรากฏ และอธิษฐานไว้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา มันก็มีเหตุให้มามาตลอด จนถึงปัจจุบันของเหล่านี้เป็นของวัตถุโบราณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลหมดทุกๆพระองค์ นี่ไงคุณคะด้วยจิตที่ตั้งมั่นอธิษฐานนะคะ
อยากจะให้มีวัตถุโบราณก็ลังไหลมาแบบนี้
ใช้เวลาสะสมนานกว่า ยี่สิบห้า ปี
และที่วัดแห่งนี้ค่ะก็เป็นที่รู้จักกันดี
เนื่องจากว่าพระประชานาศมุณีเจ้าอาวาสเนี่ย
เป็นผู้ที่ดูแลเด็กกำพระ

ก็จะมีคนใจบุญนำทั้งอาหาร
นำเครื่องอุปโภคบริโภคมาถวายให้วัด
และทางวัดก็จัดสรรปันส่วนดูแลเด็กเหล่านี้ด้วยนะคะ